โอเคไหมครับ ครับถามเร็วตอบเร็ว
ครับ พี่เบิร์ดค่ะวันนี้เป็นไงครับบรรยากาศ เหมือนเดิมเลยครับ

มาใช้สิทธิ์เราจะได้เจอ เหมือนการเลี้ยงฉลองบางอย่างเลี้ยงฉลองสิทธิ ที่เรา ครับพี่

สำหรับพี่เลย

เราได้ choice เยอะมาก แล้วแต่พวกเรา

อ๋อมาใช่หรือยังคะ

ในรอบแปดปีพี่เบิร์ดอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรมากที่สุด อืม เอาเป็นว่าได้คำ
ตอนนี้มีวิชาแบบ
อยากได้ผู้นำ

พี่ว่าชอบให้มันรักรักกันสอง มันเป็น มันเป็นบ่อน้ำ
สิทธิ์ของพวกเราเลยถ้าเกิดพวกเรามีที่บอกเนี่ยพวกเราก็จะสบาย ในฐานะคนบันเทิงอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรหลังจากการเลือกตั้งครั้งนี้ เอาเกิดอยากเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนมา พวกเราพวกวงการ

ความสุขกับประเทศอยู่แล้วนะครับเรามีที่เรารออยู่แล้วครับ เมื่อพวกพี่ๆเสร็จกันพี่ๆก็บอกมาแล้วกันเราจะได้
ทำตามกฎที่ที่ครูสั่ง พี่เบิร์ดเชิญชวนเลยค่ะคนไทยตอนนี้ เชิญ
ชวน ครับวันนี้ ห้าโมงเย็น

ส่วนนะครับที่เราได้มีโอกาสได้มาเลือกตั้งคน

เต็มที่เป็นสาวเต็มที่อย่าลืมออกมานะครับแล้วที่กำลังหนุ่มอยู่เบิร์ดอายุสิบหกนะครับ รีบออกมา
เช้าหรือว่านี่นี่ตอนนี้ออกมายังไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าถือว่าร้อนกว่านี้ก็เอาแดดมาสักหน่อยก็ดีเอ้ยเอาร่มไว้แดดดีกว่า
แล้วเอาร่มมาครับเอาร่มมาครับอยากให้ทุกคนมาใช้สิทธิ์นะครับใช้สิทธิ์กันเยอะๆเพราะเราเป็นคนไทย อินเสิร์ตนะอินเสิร์ตนะอย่าเพิ่งลุกอย่าเพิ่งลุก
ตรงนี้ โล่งเนาะ ลูกครับลูกครับ ตามตามโน้ตตามโน้ต ถ่ายหน่อย

พี่เบิร์ดขอกล้องนี้นะครับหนึ่งสองสาม

นะครับ พี่แจ๊ครับ

ครับครับ
สวัสดีนะครับ ขอบคุณครับ รีบไปอิมแพคเย็นนี้เจอที่อิมแพคครับผม
บ๊ายบาย มากันเยอะๆนะครับ
ตามตาม